ยกเลิกใส่ใจแอมถอนหุ้นร้านคืนเมินเมียกันเลย
เหมือนเคลียร์ เหมือนเคลียร์แม่พีพี พิธีกร
เหมือนเคลียร์แม่มีดีพิธีกรอะไรนะพิธีกรใช้ภาษาไทยดีเด่น

ยกเลิกแอมอะคุณอ่านไปเรียบร้อยแล้วก็เขาเลิกกันนักข่าว
ก็เจอกันหลังจากที่ว่าไม่เจอหน้าหยกมาสักพักนึง
ล่าสุดหยกไปร่วมงานรางวัลพระกินรีก็เลยไปสัมภาษณ์หยกว่าตอนนี้สภาพจิตใจเป็นยังไง
เขาก็บอกว่าเรื่องหัวใจเนี่ยก็เรียกว่าแข็งแรงขึ้นค่ะ
จิตใจแข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยัง ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง
เห็นก่อนหน้านี้ต้องมีเพื่อนอยู่ตลอดใช่ค่ะต้องมีเพื่อนอยู่ตลอดเกือบ สองถึงสาม อาทิตย์

พูดว่าฉันไปผ่าตัดแปลงเพศว่ะ
ทำจริง มดดำเคยเคยปรึกษาฉันไม่ใช่หรอ

ถ้าฉันทำมันไม่แปลกถ้าวันหนึ่งหนุ่มเป็นตุ๊ดขึ้นมามันแปลก

คุณกรรชัยกำเนิดพลอยเขาเข้าห้องน้ำผู้ชายหรือผู้หญิง?

เวลาเวลาเขาฉี่เขานั่งโถส้วมยังไงรู้ไหม
มิ้วเขมสอนหนูขาวคุณไม่มีสิทธิ์ฟังนะคุณกรุณา
ตั้งใจกับการอ่านข่าวไทยรัฐนิวโชว์ต่อไปนะฮะ
น่าเกลียดมากพี่เข้าห้องน้ำ

ไม่งั้นจะไปรู้ได้เหรอผู้ชายปกติเธอยังไง เอาข่าวแอมเหรอ เอาโอเค อะหยกหยกโอเคโอเค หัวใจปิดกันเลยไหมหยกก็บอกว่าพักไว้ก่อนนะคะ ยังไม่อยากรีบร้อนอะไรมาก ข่าวแอม ข่าวแอมหยก อืม
กนะ แต่ว่าดูผอมลงไปหยกก็บอกว่าก็ดีถือว่าเป็นหุ่นที่โอเคตอนนี้เห็น

พูดถึงเรื่องนี้เลยค่ะขำอะไรจ๊ะ เขาบอกกินสเต็ปซิลไหมพี่มดดำ ทำไมอะ เสียงแหบเหรอ สเต็ปซิลเอาไม่อยู่อะนะ มดดำไม่คือเขากินอะไรไม่หายเพราะเขา
เป็นลิสีดวงในคอ นี่ล่าสุดหยกบอกว่ามีหนุ่มมาจีบแล้วจ้ะแต่ว่าก็ยังแบบคุยคุยกันอยู่แล้วในในไอจีเนี่ยก็มีรูปคู่กับเชนณัฐวัฒน์เป็นดาราป่ะเชน เหรอเป็นเพื่อนกันเหรอ เป็นเพื่อนกัน อยู่กลุ่มเดียวกัน เชนเป็นเพื่อนกันมั้ง
เพื่อนกันมา นานแล้ว แต่ว่ามีคนเชียร์ให้เป็นคู่จิ้นกันนะ แต่เชนรู้สึกจะ เสียแฟนให้ใคร ไปคนนึงนะ เสียแฟนให้ใครกันนะเออเสียแฟนให้ เสียแฟนนัทเทพ แต่เชนมี แฟนแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม ก็ใช่ไง ตรงจุดเกิดเหตุ ไง เกี่ยว ทำไมอะแล้วเชนกับนัทเทพเกี่ยวอะไรกันอะ เขาเป็นเพื่อนกัน
เอาอีกแล้วเอาอีก แล้ว จัดรายการให้สบายไปก่อน ไม่ใช่ เฮ้ยคนไม่รู้ถามไม่ได้หรือยังไง ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็หนิงไม่รู้จริงๆพี่หนุ่มแล้วหนิงถามไม่ได้เหรอ เดี๋ยววันนี้ หนิงหนิงผู้ไม่รู้เรื่องวงการบันเทิง หล่อนน่ะรู้
ชาวบ้านมากกว่าเรื่องลูกตัวเองอีก เธออย่ามาว่าฉันแบบนี้วันหลังฉันไม่มารายการนี้แล้วฉันกลัว หล่อนทำเป็นแอป นี่
หนึ่งอยู่ในแฟนของเชนก็เป็นแฟนของนัทเทพ เออแล้วก็เป็นเขาเป็นเพื่อนสนิทกัน ทุกวันนี้
รักหักเหลี่ยมโหด ก็ เหมือนหนุ่มเคยทำ จะไปทำกับใคร
ล่ะ มีเหรอ ใครอะใครอะใคร โอ้ไม่ใช่ ให้พูดชื่อไหม ให้พูดชื่อป่ะ